คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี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
ของเราเป็นประจำเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทาง
ลองดีและแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับผมในค่ำคืนวันนี้
กลับมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราอีกครั้งหนึ่ง
นั่นก็คือคุณเนธนั่นเองครับ

เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยคุณเนธมาพูดคุยกับเรา

ครั้งนี้กลับมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราอีก

มันจะต้องมีการไปทำอะไรที่

จนจะต้องมีเรื่องราวที่มันตามมา

เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์ของใครครับเนี่ย

ย้อนไปในวัยเด็กนิดนึงนะครับ

ไปทำงานที่กรทม.

พ่อแม่เขาเนี่ยเสียชีวิต

ไปประสานงากับเอ่อปิกอัพ
แล้วพ่อแม่เขาเนี่ยมีลูกสาวคนเดียว
ลูกสาวเขาเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมสองปี

ครอบครัวก็ค่อนข้างยากจน

ไปทำงานที่กรุงเทพด้วย ครับ

เขาก็ไปทำงานทั่วไป
แล้วก็ไปได้ดิบได้ดีก็คือ
ไปมีแฟนเป็นชาวต่างชาติ

สวย วันเวลาผ่านไป

เราก็มันจะเป็นเทศกาลปีใหม่

แล้วพี่สวยเนี่ยก็พาแฟนฝรั่ง
มาด้วยพร้อมกับลูกหกขวบ

ก็พามาที่หาพ่อแม่ผม

ว่าเขาแบบเคยช่วยเราอะไรอย่างนี้
แล้วพี่สวยเนี่ยเขาก็บอกว่า
ซื้อบ้านอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก

อยากให้แม่ผมเนี่ยพ่อผมเนี่ยได้ไปเที่ยว
ว่าวันนี้ประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกลงกันว่าตอนเช้าเขากลับไปที่พิศนุโลก
แล้วผมจะพาแม่เนี่ยไปตอนเย็น
เพื่อจะไปกินอะไรกันสังสรรค์อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วตอนเช้าจะพาพี่สวยไปเที่ยวเชียงใหม่กัน

เราก็ไปพาแม่ไปในช่วงบ่าย

พอพาไปพอไปถึงเราก็หาอยู่พักหนึ่งฮะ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

พอไปถึงแล้วอะมันก็เป็นบ้านสวนบ้านปูนชั้นเดียวมีสองห้องนอนมีห้องน้ำอะไรทั่วไปแต่มันเป็นบ้านสวน
รถเข้าไปเราไปจอดปุ๊บ

อยู่แต่แฟนเขาเป็นชาวต่างชาติกับลูกเขา
เราก็เดินเข้าไปแล้วก็ทักทายตามปกตินะฮะ

ผมก็ใช้งูปลาทักทายไป
พอเข้าไปแล้วเนี่ยสังเกตว่าในมือของเด็ก
เด็กผู้ชาย ซึ่งเป็นลูกเขาอะ
กำอีกมือนึงเนี่ยเป็นตุ๊กตานางลำ

อีกมือนึงเนี่ยเป็นม้าลาย
แล้วก็มีตุ๊กตาอีกสอง สองตัว วางอยู่ ครับ
คือตุ๊กตาตายายอะไรพวกนี้ครับ
เราก็พยายามจะสื่อสารว่าจะไปซื้อมาหรืออะไรยังไง

เราก็พยายามมองไปรอบบ้านว่า มันมีสารหรือเปล่า
หรือว่าเขาไปเอามาอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีสารเราก็พยายามมองมองไม่มี
ก็เลยรอให้พี่สวยมา
เพราะว่าเขาไปจ่ายตลาดไปซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเขาก็มา
พอมาปุ๊บผมก็เลยถามพี่สวยว่า
พี่สวยอันนี้ไปซื้อมาจากไหน
เพราะว่าจริงแล้วมันไม่ดีนะ
ถ้าเกิดไปเอาที่ศาลมาอะไรอย่างนี้
พี่สวยก็บอกว่ามันมีสาร
แต่ว่าคุณไมเคิลเนี่ยเขาไม่ชอบ

เขาก็เลยผลักศาลนั้นน่ะ
ดันล้มไปที่ข้างข้างต้นไม้ ครับ

ผมก็ไม่เห็นต้นว่าสารอยู่ตรงนั้น
คือเดิมทีในบ้านหลังนี้ที่เขาปลูกอยู่เนี่ยมันมีสาร

ก็เลยไปผลักสารทิ้ง ใช่เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสอง ซื้อต่อจากเพื่อนเพื่อนของพี่สวยอ่าซื้อต่อกัน ใช่เป็นบ้านมือสอง ครับ อ๋อไปซื้อต่อเข้ามา เจ้าของเก่า

เขาเพิ่งมาครั้งแรกที่บ้านหลังนี้

ก็ดันออกไปไปแอบข้างข้างต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ผมในความรู้สึกผมผมรู้สึกไม่ดีอยู่แล้วแหละ
เพราะว่าเราก็เป็นคนไทยเนอะเออ

พอรู้สึกไม่ดีเราก็พูดกับพี่สวยว่า

ดูแลทุกอย่างภายในครอบครัวอะไรอย่างนี้

แล้วเด็กที่เล่นเนี่ย

เขาจะคิดว่าอันนี้เป็นโมเดล

เราก็เหตุการณ์นั้นก็ผ่านไป

พี่สวยนี่เขาก็จัดการทำกับคงกับข้าว

ก็บอกกับแม่ด้วยว่าแบบมันไม่โอเคนะแม่นะอะไรอย่างนี้

ก็หลังจากกินอาหารกันอะไรกัน

เราก็ได้อาบนงอาบน้ำแล้วก็นอน

ห้องน้ำมันอยู่ข้างนอกเนอะ เราก็ ออกมาเข้าห้องน้ำเปิดประตูออกมา
พอเปิดประตูออกมาก็เดินไปเข้าห้องน้ำพอออกจากห้องน้ำมาเนี่ย
ยินเสียงว่าเหมือนคนโดนปิดปากพี่แจ๊ค อืมอืมอืมอืมอืมอืมอย่างเงี้ยเสียงดิ้นอะ พอเรา
พอเปิดประตูออกมาก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
เป็นภาพที่แบบ ผมช็อกไปเลย เด็กผู้ชายฝรั่งเนี่ยฮะ ลูกเขาเนี่ยนอนตรงนี้ ฝรั่งนอนตรงนี้แล้วพี่ สวยนอนริม คือเรียงกันสามคนเนาะพ่อแม่ลูก เด็กผู้ชายเนี่ยมีเงาดำ ๆปิดปากเขาอยู่ อา ครับ อา อา ครับอา อา
ดำนะผู้หญิงเห็นเป็นรูปผู้หญิงเลยล่ะ ปิดปากเขาอยู่ แล้วขาเขาก็ยังดิ้นได้เหมือนแตะพื้นนะฮะ
ส่วนตัวฝรั่งเนี่ยตัวแฟนเขา

มีผู้หญิงนางลำ เหยียบอยู่บนตัว นอนหงาย
แล้วพี่สวยนอนตะแคงเข้าข้างฝาข้างฝาผนัง
แล้วมีคุณลุงท่านหนึ่งถือไม้ตะพด จิ้มอยู่แล้วก็หัวเราะ
แล้วสักพักนางลำ ตนนั้น เขาก็หันมาหาผมเพราะผมเปิดประตูไปแล้วผมก็จะ รู้สึกตกใจ อืม ครับ
คอเขาก็ตรงตรงอยู่เขาก็หักเป๊ะลงมาหาเราแล้วก็นิ้วที่เขากำลังลำลำอยู่
ก็ชี้เป๊ะมาตรงนี้เป็นจังหวะพอดีอะ ผมก็โอ้โหช็อก พอช็อกปุ๊บผมก็ปล่อยปล่อยประตู
ประตูก็ปิดดังตั้ม ปิดเข้าไปเอง ช็อกสุดๆอะพี่แจ๊ค เฮ้ย ครับ
ภาพนั้นเป็นใครใครก็ช็อกนะใช่เปิดประตูเข้าไปเนี่ยมามาตนเดียวยังถือว่าหนักพอแล้วนะ
ใช่ ใช่สามตนเลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่า อันนี้สามเลยนะฮะ เออ
เพราะผมมองไม่สุดผมมองแค่ตรงนี้ตรงนี้ผมก็จะช็อกแล้วครับแล้วประตูก็ปิดดังตึ้ม
คือในใจคิดว่าจะโทรเรียกรถพยาบาล หรือจะโทรหาพระอาจารย์ที่นับถือกัน อืม
ก็เลยเข้าไปปลุกแม่ เข้าไปบิดลูกบิดปลุกแม่แม่แม่แม่ มีผีอยู่ห้องโน้น อ่า
คือเขาเหยียบหน้าอกเลยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แบบใช่เหรอลูกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
ใช่แม่ไม่เชื่อมออกมาดู พอแม่ก็เดินออกมาแล้วเราก็บิดลูกบิดอีก
นี้มันล็อกข้างในใช่มันล็อกข้างใน พอล็อกข้างในผมก็จะเอายังไงดี
มันเปิดไม่ได้แล้ว แล้วบ้านเนี่ยก็เป็นผ้าม่านปิดหมดเลยสนิทหมดเลย
ก็กลางคืนก็เลยโทรไปหาเพื่อนเพื่อนคนเดิมที่อยู่บ้านมันห่างไกลกันไม่เท่าไหร่ประมาณสี่สิบโล
โทรไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่รับโทรอยู่พักหนึ่งอะฮะ ไม่รับยังไงก็ไม่รับ
เราก็รู้สึกว่าจะต้องโทรเรียกรถพยาบาลแล้วหรือว่าจะโทรกลับไปหาพระอาจารย์
อาจารย์ก็ไม่ใช้โทรศัพท์ ก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องขับรถพาแม่ไปหาพระอาจารย์ด้วยตนเองเลย อืม
เพราะว่าเจออย่างนี้มันเต็มเต็มสูบเลย แม่ก็บอกว่า ลองเคาะประตูดูอะไรดูให้มันแบบให้เขาตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ย ครับ อืม
ผมก็เคาะอยู่พักนึงอะพี่แจ๊คเคาะเคาะเคาะเคาะอยู่พักนึง เคาะจนสักพักหนึ่งอะ ได้ยินเสียงคนแก่พูดออกมา
ทีนี้แม่เชื่อเลยเพราะว่าในห้องนั้นไม่มีคนแก่ แม่ก็เชื่อเลยทีนี้แม่ก็เลยบอกว่างั้นไปหาไปหาพระอาจารย์เลย
ผมก็เลยพาแม่เนี่ยขับรถไปที่จังหวัดบ้านเกิดที่ผมอยู่

เจอดีดีมากเลยครับหลวงพ่อ

พ่อท่านก็บอกว่างั้นไปตามลูกศิษย์วัดมาอีกคนนึงไปด้วยกัน
พ่อก็ห่มผ้าห่มอะไรผมก็พามา

พอหลวงพ่อท่านลงจากรถ
พอท่านเหยียบเหยียบไปที่พื้น

มันไม่เกี่ยวกับสารที่เองพูดแล้วอะไร อืม
สารก็มีส่วนแต่บ้านหลังเนี้ยโดนของ ครับ
หลวงพ่อท่านก็เลยบอกให้อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะพูดกับเขาเอง

แล้วก็บอกว่าโยมปล่อยได้แล้ว

ปล่อยได้แล้วไอ้สิ่งที่โยมทำมาเนี่ยมัน

แล้วก็เรียกผมเข้าไปให้ไปเปิดประตู

สรุปว่าสามคนนอนหลับกันสบาย

หลวงพ่อเขาบอกว่านี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละ
แต่ตอนเช้ามาจะหนัก ครับ

แล้วเขาก็ตื่นแบบเหมือนสะดุ้งเฮือก
คนที่เป็นฝรั่งนะครับเขาก็อย่างเงี้ย

แล้วเขาก็ตาตั้งเลยแล้วเขาบอกว่ากลัวมากกลัวมากกลัวมากแบบพูดประมาณแบบภาษาอังกฤษอะแล้วพี่สวย
ก็เป็นคนแปลว่าแบบเหมือนกลัวมากกลัวมากกลัวมากแล้วก็มากอดกอดกอดพระกอดพระ พระท่านก็เลยบอกว่า

พอเช้ารุ่งขึ้นเนี่ยฝรั่งท่านนั้นก็ไปนอนที่สารา
แล้วก็แบบว่าให้พรมน้ำมนต์ทำพิธีโน่นทำพิธีนี่
ก็แบบว่าเล่ามาทั้งหมดเลยแล้วก็ให้พี่พี่สวยได้แปล

อย่างนั้นจริง แต่เหมือนกับเจอในความฝัน ใช่
ใช่เลยเจอกันในความฝัน ทีนี้เรื่องมันก็ยังไม่จบ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ฮะ
ไปตามคนที่ขายบ้านหลังนั้นมา เพราะว่าบ้านหลังนั้นมีปัญหาแล้ว ครับ
โยมก็อยู่ไม่ได้ด้วยถ้าอยู่ไปมันจะแย่ยิ่งกว่านี้
พี่สวยเขาก็เลยโทรศัพท์ไปหาพี่คนนั้นว่าคนที่ขายบ้านกัน
เพราะว่ายังจ่ายกันไม่หมดนะคือจ่ายแบบประมาณ แปดสิบ
เท่าที่เขาที่ฟังมานะครับก็โทรไปก็ได้สอบถามว่า ครับ
ให้มาที่วัดได้ไหมมันเกิดปัญหาแต่ไม่อยากบอกว่าปัญหาอะไร
อยากให้มาเที่ยวเจอกันเพราะว่าถ้าเกิดถามตอนนี้อาจจะไม่บอก
พี่คนนั้นเขาก็มาเขาขับรถมาพอเขามาถึงวัดถึงอะไร
เขาก็มาคุยกัน หลวงพ่อท่านก็เลยถามว่า
โยมบ้านหลังเนี้ยที่ขายเพราะอะไร อ่า
เขาบอกเขาไม่อยู่เขาไปได้สามีแล้วเขาก็เลยไม่อยู่เลยค่อยขาย อืม
บอก หลวงพ่อมาตรงๆนะถ้าไม่บอกหลวงพ่อตรงมา
หลวงพ่อจะไม่แก้ให้ เขาก็เลยยอมบอกว่า อืม
คนที่มาอยู่เก่าอะที่เขาขายให้เป็นสามีเก่าของเขา ครับ
แล้วสามีคนนี้เคยอยู่กับเขามาก่อน
พออยู่กับเขามาก่อนแล้วสามีคนนี้ไปมีเมียน้อย
พอไปมีเมียน้อยเนี่ยทำของใส่ที่บ้านหลังนี้อ่า

ไม่อยากให้อยู่กันดีอยากให้แบบไปให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือว่าผู้ชายเนี่ยไปติดเมียน้อย แล้วสักพักนึงก็กลับตัว
มาอยู่กับแฟนคนนี้เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้

พอแค้นเคืองกันทีนี้ก็สารพัดวิธี
ทั้งเท่ากระดูกผีไตโหงโน่นนี่นั่นเต็มเลย

ถ้ากูไม่ได้อยู่มึงก็ไม่ต้องอยู่กันอะไรประมาณนี้ครับ
หลวงพ่อท่านก็เลยว่าผู้ชายคนนั้นก็โดน
แล้วผู้ชายคนนั้นก็เสียชีวิตที่บ้านหลังนี้ด้วย

ใช่ซึ่งไม่ใช่แฟนคนปัจจุบัน
เพราะปัจจุบันเขามีแฟนอีกคนนึงเขาไปอยู่ข้างนอก

ใช่ก็เลยก็เลยได้ขายบ้านหลังนี้ ครับ

งั้นเราไปกันที่โน่น
ไปแก้ทุกอย่างให้มันดูสะอาดให้มันดูขาว

ก็เลยไปทำพิธีหลวงพ่อท่านไปทำพิธีหมด
แล้วให้ผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแฟนเก่าเขาเนี่ย
ไปเชิญทุกอย่างออกหมดเลย
สวดถอนสวดไล่ทุกอย่างออกหมด
แล้วทีนี้ก็เสร็จพิธีตรงนั้น

พอไม่เคยเจอแบบนี้ก็เลยมาพูดกับพี่สวยว่า
เรื่องผีที่มันมีจริง
เขาก็เลยทุกวันนี้
เขาเปลี่ยนศาสนามาใช้ศาสนาพุทธ เหรอ?

ใช่เขาเชื่อว่าเรื่องนี้มีจริง
แล้วทุกวันนี้เขากลับมาทุกครั้ง

แล้วพาลูกชายคนนั้นมาทำด้วย
คือมันเจอแบบจะเข้าไป
เปลี่ยนทัศนคติตัวเองใหม่ทั้งหมด ใช่

กลายเป็นคนที่ใส่ชุดขาวทั้งสามคน

มันเป็นภาพที่สวยสดงดงามมากเลยที่ผมไม่เคยเห็น
แล้วเราก็เออได้ไปรู้ว่าเออ

แล้วเราก็เจอเต็มเขาก็เจอเต็มเหมือนที่เราเจอกัน
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าลบหลู่หลอนจริงๆเรื่องนี้
คือเรื่องนี้มันจะไม่ถูกเฉลยเลย
ถ้าชาวต่างชาติคนนี้ไม่รู้สึกถูกฉลกกับสารพระภูมินี้
ก็เลยไปผลักสารนี้ล้มทิ้ง

ลูกก็เลยเห็นว่าบนศาลแน่นอนครับ
ก็จะมีตุ๊กตานางรำมีตุ๊กตานู่นนี่นั่นวางอยู่บนศาล

กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ทั้งสามคนเจอ
แล้วมันก็โยงไปถึงเรื่องเก่าที่มันเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้

แต่ทีนี้ว่าเรายังไปทำไอ้สิ่งที่มันอาจจะปกป้องคุ้มครองก็ได้

มันก็กลายเป็นแบบพึบเลยมันเหมือนแรงขึ้นมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณเนธเห็นนะตอนนั้นที่บอกว่า
แต่ละคนเนี่ยเหมือนจะเจอบางสิ่งบางอย่างมากดทับไว้อย่างละตน
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่ามีรอจ่อคิว อีกหรือเปล่า ใช่
เพราะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยน่าจะมาจากศาล
แต่นอกศาลล่ะที่เขาทำไว้ในบ้านหลังนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้มาเกิดขึ้นก่อน
แล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้หรือเปล่า

เพราะทุกวันนี้เขาก็ยังมาที่บ้านหลังนี้อยู่
ก็จะมากันมาที่พิศนุโลกหลังนี้

ยังอยู่บ้าน หลังนี้ก็ยัง ใช่ยังอยู่หลังเดิม ยังอยู่ที่บ้านหลังนี้เหมือนเดิม
กลายเป็นว่าแก้แล้วมันอาจจะดีขึ้นก็ได้

เขาปกติเขาจะเชื่อแล้ว
ทุกวันนี้ก็มีสารตั้งใหม่
แล้วก็มีหิ้งพระ สวดมนต์

มันเป็นเรื่อง วันนี้เราอาจจะได้ฟังเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับการลองของลองดี
แต่มันมีผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องของคุณสัยมนต์ดำ
มันมีก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ
มันมีเหตุการณ์ทั้งหมดมาผสมผสานกัน
ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าถ้าชาวต่างชาติคนนี้
เขาไม่รู้สึกว่าเขาไม่ชอบสารสารนี้แล้วเขาไม่พังสารสารนี้เนี่ย
อนาคตมันอาจจะมีอย่างอื่น
ที่ทำให้ครอบครัวนี้เขาอยู่กันไม่ได้หนักกว่านี้ก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับ เหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาโดนจิตโดนใจมั้ง

เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่นะยังสถานที่ตรงนั้น
มีการทำอะไรไว้แบบนี้ถ้าเราไม่เชื่อไม่ศรัทธา
เราก็อย่าไปทำลายความศรัทธาของใครที่เขาทำเอาไว้ ใช่
ต่างคนต่างเชื่อต่างคนต่างยึดในสิ่งที่ตัวเองคิดกันดีที่สุด
หรือภาษาชาวบ้านก็คือต่างคนต่างอยู่ ถูกไหมฮะ ใช่ ใช่
คุณเชื่อคุณก็เชื่อไปผมไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อ
เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะเรื่องราวลักษณะแบบนี้
จากเรื่องนี้แล้วนะครับผมยังจำได้ดีมีอยู่เรื่องหนึ่ง
เป็นเด็กต่างชาติเหมือนกันไปเอาตุ๊กตานางรำมาเล่น
ผลสุดท้ายอันนี้จากเรื่องเล่านะตายครับตายจากการกระโดดอยู่ก็กระโดดลงมา
รำก่อนกระโดดแล้วก็กระโดดลงมาที่ชั้นล่างเสียชีวิต
อันนี้เป็นเรื่องเล่าซึ่งมันไม่มีอะไรมาบ่งบอกได้ครับว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถที่จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
วันนี้อุตส่าห์แวะเวียนมาอีกครั้งหนึ่งและครั้งหน้าครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรง
เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ที่ Channel YouTube ไทยรัฐของเราเหมือนเดิมครับ
จะได้ไม่พลาดในตอนที่ทางแชนัลยูทูปไทยรัฐ
เขามีการอัปเดตรายการต่างให้พวกเราได้รับชมกันฮะ
วันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลาครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
ที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้ว
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ